ศึกยอดมวยไทยรัฐที่ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดไปเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ

ติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
ช่วงนี้มาติดตามผลของศึกยอดมวยไทยรัฐ
มันเหลือเกินดุเดือดถึงใจนะครับ
วันนี้น็อกกันสามคู่รวดเลยครับ

ไปดูไฮไลท์เริ่มคู่ที่สองของรายการ

มารทองเจอกับอนุวัฒน์ถูกคู่เลยนะครับ
มวยคู่นี้เป็นมวยกาดซ้ายทางเดียวกันนะครับ
โอ้โหแต่ว่าใครจะไปเชื่อว่าเกมจบเร็วยกที่สองกุมารทอง
จังหวะเดินเข้าหากาดเปิดอนุวัฒน์เห็นช่อง

ส่งร่างกุมารทองเนี่ยร่วงลงมานอนกองกับพื้น

คู่รองเพชรพิฆาตกกลั่นบุตรมาโหดตามสไตล์เลยครับวันนี้
มีเตะขาต่อยหมัดประเคนใส่หนัก

ได้จังหวะฮุกซ้ายเข้าเต็มหน้า
ชนะน็อกฟ้าสถานนำแสงก่อสร้างครับ
คู่ของรายการวันนี้จบเร็วเช่นกันนะครับ
โอ้โหมาดุเหลือเกินการกกรรมนาศ
มาถึงก็ออกลูกเตะขู่เด็กจากนั้น
ต่อยหมัดเข้าขมับแล้วก็ตามด้วยเข่า

ชนิดที่ว่าแฟนยังไม่กระดิก
ครับส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดสแตมทองเคยชนะมา
แต่ว่าวันนี้โดนล้างตาแพ้คะแนนกังวานทอง
ทั้งหมดก็คือผลของศึกยอดมวยไทยรัฐ
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ